ผู้ชาย แปดสิบห้า หึงผู้หญิง ห้า
ถึงขั้นแทงกันเลยครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดตราด
พ่อเท่าแปดสิบห้าที่ผมว่าถึงเนี่ยถูกสาวใหญ่ห้า
เอามีดแทงสามแผลนะครับ
แล้วพ่อเท่าท่านก็โอ้โห
คือแข็งใจอยู่นานแหละไปโรงพยาบาลจนกระทั่ง

มาดูความคืบหน้าครับเหตุที่นายพันธ์ผงอ้วนอายุ แปดสิบห้า ปีครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สี่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ถูกนางเพ็ญคล้ายคลึงอายุห้าสิบหกปีครับ
ใช้มีดปลายแหลมแทงสามแผลที่หน้าท้อง
แล้วก็ สาเหตุมาจากการทะเลาะตบตีกันเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลบ่อไร่
แล้วก็ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลตราดอาการท่านสาหัสครับ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับตะพันเสียชีวิตฮะเสียชีวิตแล้ว
แล้วเช้าวันนี้อาสาสมัครกู้ภัยก็ไปรับศพตาพันธ์นะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตากแว้งตะบนบ่อพลอย
อำเภอบ่อไร่ท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
เสียใจของลูกหลานที่มารอรับศพที่วัด
แล้วก็เตรียมจัดงานบำเพ็ญกุศลนะครับ

นางสาวอำภาผงอ้วนเป็นลูกสาวคนโตของตาพันธ์ฮะ
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุไปดูพ่อ
เห็นพ่อนอนจมกองเลือดอยู่ริมถนน
แล้วมีคนมุงดูเหตุการณ์อยู่แต่ไม่มีใครช่วย
จนต้องรอให้อาสาสมัครกู้ภัยเนี่ย

ตอนนั้นพ่อเสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ทั้งนี้นะครับตำรวจก็ยังไม่ได้มาติดตาม
ทำคดีอะไรเธอก็เลยเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ให้ตำรวจเร่งติดตามคดีหน่อย
ด้านลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ขณะที่เธอมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นพ่อนอนอยู่แล้วกู้ภัยก็ยังไม่มาสักที
ครับ ผู้ต้องหาที่แทงก็ ก็จมกองเลือดอยู่
แต่ว่าก็เหมือนกับฉี่ราดอะนะคะ
ถามว่าสู้ไหวไหมเขาก็บอกตอบมาว่าสู้

ผู้ต้องหาที่แทงก็อยู่ข้างอะนะคะ
ข้างแล้วก็พยายามเรียกเรียกผู้ตาย
ล่าสุดญาติของผู้ก่อเหตุก็ไปช่วยงานศพแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปครับ